คุณผู้ชมฮะตอนนี้พับพับพับ
พับเก็บใส่หีบใส่ตะก้าออกไปก่อน
พับอะไรฮะแผนต่างถูกพับไปหมดแล้วนะครับ
เพราะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคม
ถามว่าจะเกิดขึ้นไหมถูกเลื่อนออกไปก่อน

การจัดตั้งรัฐบาลกับพักร่วมรัฐบาลใหม่
เฉลยชื่อพักร่วมรัฐบาลใหม่หรือยัง

เพราะว่านายวันมุธมัธนอมธาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
กล่าวภายหลังจากสามรัฐธรรมนูล

เลื่อนพิจารณารับหรือไม่รับคำร้อง
ของผู้ตรวจการแผ่นดินและสอสอจำนวนหนึ่ง
ที่เสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่นั้นนะครับ
บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ สี่ สิงหาคม
จึงจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อน
และนำวาระการประชุมแก้ไขมาตรา สองร้อย
ที่มีการเสนอยติมาพิจารณาแทนก่อน
ส่วนสารรัฐธรรมนูญจะมีการนัดประชุมพิจารณาอีกครั้ง
ว่าจะรับหรือไม่รับในวันที่ สิบหก สิงหาคม
ดังนั้นที่ประชุมรัฐสภาจึงจะต้องรอดูมติของสามรัฐธรรมนูล
ในวันที่ สิบหก สิงหาคมว่าจะมีแนวทางอย่างไร
หากวันที่ สิบหก สิงหาคมไม่มีการรับคำร้อง
เร็วที่สุดการโหวตนายกรัฐมนตรีจะโหวตได้วันพระสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
เหมือนกับครั้งที่สามรัฐธรรมนูลมีการนัดประชุมสามสิงหาคมคือวันนี้
และที่ประชุมรัฐสภาก็จะมีการนัดโหวตนายกวันที่ สี่ สิงหาคม

ก็เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับ

เรื่องที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไป
แล้วก็มีพรรคการเมืองส่งเข้าไปเพิ่มเติม
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องทั้งหมดนะครับ
ในวันที่ สิบหก สิงหาคม
นะฮะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่สี่สิงหาคม
ซึ่งมีวาระแรกของการประชุมรัฐสภา
เรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องเลื่อนไปก่อน
และจากการเลื่อนโหวตนายกแบบนี้คุณผู้ชมคะต้องไปตามความคืบหน้า

พรรคเพื่อไทยบอกว่าบ่ายสามโมงตรงเขาจะแถลงค่ะ
ในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะสูตรอีกสูตรหนึ่ง
ซึ่งล่าสุดกลายเป็นว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรอง
หัวหน้าพักเพื่อไทยออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ
ว่าต้องเลื่อนออกไปก่อน
ขอเลื่อนแถลงการจัดตั้งรัฐบาล
หลังจากที่มีการสั่งเลื่อนโหวตนายกออกไปแบบไม่มีกำหนด
ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าระหว่างนี้พักเพื่อไทย
จะเดินหน้าประสานพรรคต่างๆหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ
มั่นใจว่าตอนนี้มีเสียงเพียงพอค่ะ
แต่ถ้าหากหาเสียงเพิ่มได้มากก็ยิ่งดี
เพราะจะทำให้รัฐบาลที่ตั้งขึ้นมีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ
เพื่อขับเคลื่อนแก้วิกฤตของประเทศ
แล้วถามว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเลื่อนการชี้ขาด
ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
หรือไม่นั้นคุณภูมิธรรมพูดถึงเรื่องนี้ว่า
ไม่กังวลนะในเรื่องนี้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ย้ำอีกครั้งฮะการโหวตนายกสี่สิงหาคมเลื่อนออกไปก่อนนะฮะ
ถ้าจะเร็วที่สุดอีกครั้งหนึ่งก็คือสิบเจ็ดสิงหาคม
ส่วนแหมเราก็ลุ้นนะคู่บ่าวสาวคู่ใหม่นะ
พักร่วมรัฐบาลใหม่ที่เพื่อไทยจะแถลงจะมาจับมือกันอะไรหรือเปล่า
เลยไม่ได้เห็นภาพนั้นในวันนี้เลยอดเห็นเลย อดเห็นเลย
ส่วนคนที่กางอยู่เมื่อกี้นะไม่พับก็คือคุณชูวิทย์
ยังกางกระดานพูดอยู่เลยแฉว่าที่นายกคนสูงนะครับ